มากันที่เรื่องราวของคุณแม่สุดแซ่บนะคะอย่างสาวหนิงปณิตาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ปีนี้เธอบอกว่าหลายคนทักเธอว่าปีนี้เธอจะเห็งแล้วก็เห็ง
งานนี้คุณแม่นิงก็เลยตระเวนเดินสายทำบุญเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
ช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเธอเดินสายทำบุญอย่างหนัก
ทั้งในประเทศและต่างประเทศกับครอบครัวและเพื่อนสนิท
ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าเป็นเพราะปีที่ผ่านมาเป็นปีชง
ส่วนปีรการนี้จะเป็นปีแห่งการรับโชคและประสบความสำเร็จ
เธอก็เลยทำบุญเพื่อเสริมสิ่งดีๆให้ทวีคูณยิ่งขึ้นค่ะ ปีที่แล้วเรา
ด้วยแล้วพอปีหน้ามันจะเป็นปีที่แบบอาจจะเป็นปีที่ดีก็ให้ยิ่งทำบุญเสริมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบ ไม่มีอุปสรรคไม่มีอะไรก็คือใครบอกอะไรดีๆให้ให้ทำก็ทำค่ะใกล้จะพ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเลยตรุษจีนปีเลยตรุษจีนอีกแค่ประมาณเดือนนึง
น่าจะพ้นละหมอดูบอกตลอดว่าดวงดวงอย่างเงี้ยเป็นดวงที่แบบเวลาใครมาชวนทำบุญอะไรให้ทำคืออย่าลังเลอย่าสงสัยแล้วก็เวลาทำอะไรมันก็จะได้ไม่มีอะไรติดขัดช่วงที่ทำบุญเยอะมากเพราะอย่างที่บอกว่าพอเวลาเราทำงาน

พอเวลาเราว่ามันต้องหาสมดุลแล้วก็บาลานซ์ชีวิตให้มันดี
ส่วนทริปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะเมาดิฟ
ปุ๊กลุกฝนทิพย์และตองพักคารมัย

เป็นทริปที่ได้ปลดปล่อยอารมณ์ความเป็นผู้หญิงกับเพื่อน
หลังจากที่ทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งปี

เพื่อจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนแบบฉายเดี่ยว
ไร้ครอบครัวปีละครั้งค่ะ แต่คนก็จะบอกว่าทำไมใส่ชุดว่ายน้ำตลอด
ไม่สนใจหรอกส่งรูปสวยๆที่มัน ดูสวยๆกว่าในนั้นไปให้เขาดูเขาอืมสวยดีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้เขาชมแต่เขาก็ไม่
เราตั้งใจไว้ว่าหลังจากนี้ทุกปีอาจจะขอแบบสักทริปหนึ่งสามวันอย่างเงี้ยที่จะไปแบบว่าลันลากับเพื่อน ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กด แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆอีกต่อไป แล้วคุณจะไม่ พลาดชม รายการ ดีๆ อีกต่อ ไป